สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
แบบว่าการตัดผมแบบนี้เป็นเรื่องความสวยความงาม
ถ้าอยากอยู่ร้านนี้นานเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
โอ้ยอยากเป็นช่างตัดผมเสียเหลือเกิน
ค่อยเล็มที่ปลายผม ผมแตกปลายผมสั้นผมดก
แม่แม่แม่ ทิศเป้เห็นแล้วก็อยากตัดให้นะครับ
แต่ว่ามือจะสั่นนะให้พี่เป็นช่างตัดผมต่อเถอะครับ
เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ
ที่ประเทศอินเดียร้านตัดผมร้านนี้

แล้วจุดไฟครับเป็นเรื่องแปลกใหม่ให้กับลูกค้า
หรือเป็นการทำให้ผมดกดำขึ้นหรือเปล่าเนาะ

ลูกค้าเหล่านี้จะต้องหัวล้านก่อนวัยอันควรหรือเปล่า

เนื่องจากว่าการจุดไฟเผาหัวแบบนี้

ไม่ขอยุ่งจะดีกว่าครับ
อาการพี่เขาไม่มีสะทกสถานเลยครับ
งานนี้สงสัยจะไม่ไว้ใจกันซะแล้ว

ตันเอานกแก้วมาปะทะกับน้องหมา

นี่ขอฟ้องนะครับทำไมมา
วนผมหลายรอบแล้วครับนายครับ ดูสิลิ้นพี่หมาแผลบแผลบแผลบแผลบเหมือนจะต้องการผมมาก งานนี้ขอกระโดดหลบไปหลบมา

แก้วไม่ไว้ใจแก้วจ๋า เอาเอาเอากินนมไปลูก

แม่ดีใจที่ลูกแพ้กินได้แบบนี้โตเร็วๆนะครับ
เออเออแม่ครับแม่ครับทำไมถึงเอาใจแต่น้องแพ้ล่ะครับ
ยกหมารับบาปหรือเปล่าครับแม่ผมก็หิวนะครับแม่ครับ
เป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะ